ที่บุรีรำเนี่ยตำรวจไปจับลูกได้
ลูกเนี่ยทำร้ายพ่อเพราะอะไรที่ต้องทำร้าย

พ่อไม่ให้นะแล้วทำร้ายพ่อจนพ่อนอนสม
ชาวบ้านเห็นเนี่ยก็ต้องหามส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าพอถามลูกลูกสารภาพนะ
แล้วให้เหตุผลว่าเสพยาตามหมอสั่ง

เสพยาบ้าตามหมอสั่งคุณ มีด้วยเห รอ?เออ
นี่ไงหมอที่ไหนนี่คือคำถามนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกกรทัศน์อุเจริญ
กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ก็เข้าจับกลุ่มนายจิรพัฒน์คงรำอายุสามสิบปีคนนี้แหละค่ะ
ตอนที่จับกลุ่มมีอาการคล้ายกับคนเมายาเสพติด
จับกลุ่มที่บ้านพักในหมู่บ้านโนนสวรรค์ที่ตำบลบ้านด่าน
ชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งว่าลูกชายคนนี้นายจิรพัฒน์คนนี้
ไปทำร้ายนายเดชคงรำอายุหกสิบแปดปีที่เป็นพ่อได้รับบาดเจ็บ
จนชาวบ้านต้องช่วยกันหามพ่อส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวนายจิรพัฒน์

แน่นอน ตรวจก็พบแหละสีม่วงเลยค่ะเลยควบคุมตัว ปรากฏว่า
เอาไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาเสพยาเสพติด
โดยผิดกฎหมายทีนี้สอบปากคำเพิ่มเติม
นายจีรพัฒน์ก็สารภาพด้วยอาการเมายาเลยแหละ
หน้าตาเฉยเลยนะบอกว่าเสพยาบ้าตามแพทย์สั่ง

เช้า สอง เม็ดเย็น สอง เม็ด
บางทีนะผมก็เพิ่มอีกครั้งหนึ่งก่อนนอน
นี่แล้วพอตำรวจไปตรวจสอบประวัติ
ใช่พอตำรวจไปตรวจสอบประวัติ
ก็อ้าวเคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดแล้วนี่
ตำรวจจะขยายผลนะคะหาแหล่งจำหน่ายยาบ้า
เพื่อที่จะจับกลุ่มเป็นขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

บอกว่านายจิรพัฒน์ทำร้ายร่างกายพ่อตัวเองเป็นประจำเลย
ทุบตีบ่อยเพราะว่าไม่พอใจ
บางทีขอเงินพ่อไปซื้อยาบ้ามาเสพแต่ว่าพ่อไม่ให้
ครั้งนี้ก็เช่นกันทำร้ายจนพ่อนอนสม

โทรศัพท์แจ้งตำรวจเพื่อให้มาระงับเหตุ
แล้วก็จับตัวไปเพราะว่าชาวบ้านเขาก็กลัวนะ

พ่ออาจจะได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายมากกว่านี้ก็ได้